สวัสดีครับพรุ่งนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างทั้งตอนบนตอนล่างเพราะว่าก่อนหน้านี้สภาพอากาศแปรปรวนเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนล่างประเทศไทยนี่คือกลุ่มก้อนเมฆที่เข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเราณตอนนี้นะครับจะสังเกตว่ากลุ่มเมฆเยอะเลยทีเดียวนะครับจากความชื้นที่มาพร้อมๆกับหย่อมฝนหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาขณะนี้เนี่ยนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวได้เคลื่อนตัว
ไปอยู่กลางอ่าวเบงกอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของกระแสลมที่พัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรายังเป็นกระแสลมที่มาจากบริเวณทะเลจีนใต้นะครับยังคงหอบฝนหอบความชื้นเข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่องส่วนเรื่องของอากาศเย็นนะครับหลังจากที่พายุหลังจากที่กลุ่มฝน

ในช่วงปลายสัปดาห์โดยเฉพาะตอนบนอาจจะต้องระวังกันหน่อยนะครับตลอดสัปดาห์หน้า
นี่คือการคาดการณ์จากการตรวจสอบในพื้นที่ภาคเหนือ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ๑๒๐๔๐ของพื้นที่
บนยอดดอยต่ำสุดแปดองศาเซลเซียต
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับพรุ่งนี้โอกาสการ
ตลอดสัปดาห์โอกาสการเกิดฝนร้อยละสิบของพื้นที่
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศาเป็นบนยอดภูนะครับพื้นราบก็ ยี่สิบสอง องศา
ภาคกลางโอกาสการเกิดฝนร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่บริเวณปีกตะวันตกของประเทศนะครับต่ำสุด ยี่สิบสาม องศานะครับ
ส่วนภาคตะวันออกครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่นะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่๑๔๐หกสิบของพื้นที่
คลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
คลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ๑๒๐๓๐ของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
นี่คือการคาดการณ์ตลอดสัปดาห์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ